หลังจากที่มีการผ่อนปลนระยะที่สองหรือว่าเฟสสองนะคะ
กิจการหลายกิจกรรมได้กลับมาเปิดมากยิ่งขึ้น
บรรยากาศก็คึกคักมากยิ่งขึ้น
แต่ที่ฉันอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าตลาดสวนจตุจักร
คนที่ไปเที่ยวเนี่ยปล่อยประละเลย
ไงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะคะวันนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
นี่ไม่กลัวโควิดอะคุณ
แล้วดูสิรุมถึงเหมือนกับของฟรี
หน้ากากอนามัยแต่ลืมเว้นระยะห่างทางสังคมไม่ได้นะคะ
ไม่ ได้ ทุก มาตรการต้องทำพร้อมกันนะคะ
กินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตรทุกอย่างทำพร้อมกันเลย
มันมาจากการสัมผัสโดยตรงนะอันนี้สำคัญยังคงต้องทำอยู่นะคะ
แล้วไม่ใช่ห่างธรรมดามีกระจกกั้นแบบนี้ด้วย
นะคะแม้ว่าเราจะตรวจแล้วก็ตาม ว่าผลเป็นลบเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้เรามาติดตามรอบด้านพร้อมกัน
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อเมื่อวานี้ที่เป็นศูนย์นะคะ
รวมถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับวัคซีนค่ะ
มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเกี่ยวกับการวิจัยและผลิตวัคซีนในประเทศไทยก่อนนะคะ
นายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติรักรุ่งธรรม
รองอธิการบดีกำกับดูแลด้านการวิจัยพัฒนา
และนวัตกรรมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และนายวิทูลวงหารกุลประธานกรรมการบริหารบริษัท
ซึ่งเป็นโรงงานผลิตวัคซีนหนึ่งเดียวแบบครบวงจร
ทั้งหมดนี้ค่ะร่วมกันแถลงความคืบหน้า
เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยและผลิตวัคซีนในประเทศไทยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนจับตามองแล้วก็รอคอยมากค่ะ
ตอนนี้เริ่มทดลองฉีดในลิงแล้วนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นการฉีดครั้งแรก
หากผลทดลองออกมาดีค่ะ
ในเดือนพฤศจิกายนจะสามารถทดลองในคนได้รอบแรก
ซึ่งจะเริ่มจากจำนวนหนึ่งร้อยคนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่ำก่อนนะคะ
แต่อธิบายแบบนี้ก่อนค่ะอธิบายสั้นแบบนี้นะคะ
การฉีดในลิงฉีดครั้งแรก
จากนั้นก็จะดูไปอีกนะคะประมาณหนึ่งสัปดาห์
แล้วก็จะบวกไปอีก สามถึงสี่ สัปดาห์จะมีการฉีด สาม ระยะด้วยกัน
ซึ่งสามระยะนี้ดูผลได้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้ว
ถึงจะไปเริ่มทดลองในคนค่ะ
โดยขณะนี้เองทางทีมไทยแลนด์ประสานกับโรงงานผลิตวัคซีนในต่างประเทศ
ประมาณสองโรงงานจะผลิตวัคซีนหนึ่งหมื่นโดส
มาใช้กับอาสาสมัครประมาณ ห้าพัน คนนะคะ
หากแต่ละขั้นตอนมันประสบความสำเร็จ
ประเทศไทยจะมีความพร้อมในการผลิตวัคซีนใช้ภายในปี สองพัน
แต่คุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไปเพราะยังต้องใช้เวลาอีกเป็นปี
เพราะฉะนั้นมาตรการต่างค่ะได้ยินข่าวนี้แล้ว
ทดลองในคนแล้วทดลองในลิงได้ผลเป็นอย่างดี
คุณผู้ชมอย่าพึ่งนะคะมาตรการทุกอย่างยังต้องทำเหมือนเดิม
เพราะว่าผลิตวัคซีนใช้เวลาเป็นปีค่ะ
ส่วนที่ทางการจีนบอกว่าประสบความสำเร็จกับการทดลองในคนนั้น
แต่กว่าจะผลิตวัคซีนได้จริงก็ต้องรอเหมือนกัน
ไม่ต่างจากไทยค่ะรอไปอีกบวกไปอีกหกเดือน
อันนี้ประมาณนะอย่างต่ำนะหกเดือน
รวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยที่เขาบอกว่ามีความคืบหน้าก็ต้องรอเหมือนกันค่ะ
ซึ่งไทยจะฝากความหวังไว้กับประเทศอื่นทั้งหมดไม่ได้
เพราะประชากรในแต่ละประเทศเขาก็มีความต้องการใช้วัคซีนเช่นเดียวกัน
ถ้าเราผลิตเองได้เราก็ยืนบนขาตัวเองได้
นี่คือความคืบหน้าเกี่ยวกับการผลิตวัคซีนในประเทศไทยนะคะ
ดีใจอีกแล้วนะคะตัวเลขเป็นศูนย์
ไม่มีผู้ติดเชื้อนี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยค่ะ
ผู้ป่วยหายเพิ่มก็มีเพิ่มอีกค่ะห้าราย
และไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะเมื่อวานนี้
ส่วนตัวเลขที่เราดูแล้วก็อยากให้ลดลงทุกวันทุกวัน
ก็คือจำนวนผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ยอดล่าสุด

ส่วนยอดผู้เสียชีวิตยังคงเป็นตัวเลขเดิมนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการที่จะผ่อนปลนระยะที่สามเนี่ยนะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้สมชเขามีการประชุมแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยทั้งเรื่องของสาธารณสุขแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ย
เข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าเฟสสามเนี่ยกิจกรรมกิจการอะไรได้คลายล็อกกันบ้าง
ตอนนี้อุบไว้ก่อนนะคะยังไม่ได้บอกค่ะ